บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนี
ใกล้ทางอยากสิลอยแล้วก็ห่าง
หาทางสิเทน้อง
เหมือนเดิมเลยค่ะตั้งใจ ชัดเจนละเอียดทุกคำ

คุณครูก็มีรอยยิ้มเลยนะคะคุณครู
คุณครูอ๋อยนี่ดูจะตื่นเต้นกว่าคนแข่งนะครู

ก็เหมือนคุณครูเลยนั่งแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วย

บอกเลยว่าโอ้โหจิตใจแข็งแกร่งมาก
ที่เขาจะสู้เพื่อครอบครัวของเขา

มาแล้วเขาต้องทำให้ได้เพื่อครอบครัวที่เขารัก
และวิก็เป็นหนึ่งในเด็กคนนั้น

คุณผู้ชมครับเพลงที่สี่นะครับ

น้องวินักสู้รุ่นจิ๋วของเรา

หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้อง
เพลงที่สี่ครับมูลค่าหกหมื่นบาท

เห็นดีแล้วลูก

สร้างความปิติยินดี

คุณยายเขารู้ไหมว่าเราได้ตังค์หกหมื่น

ยังไงอะ เราจะบอกคุณยายยังไงคุณยายจะได้รู้ว่าเราดี ไปกระซิบไปกระซิบ

ได้ยินไหมคิดว่าคุณยายได้ยินไหม ได้ยินอยู่บ่
สร้างความชื่นมื้นนะ ให้กับครอบครัวให้กับคนในห้องส่ง
คือเปรียบเสมือนฮีโร่นะอัศวินคือต้องฝ่าฟันไปอะ
ในทุกคำที่กลั่นกองออกมาไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะไปโดนกับดัก
หรือว่าอะไรก็ตามที่ที่รออยู่เบื้องหน้าแต่พวกเขาก็ทำได้แบบ
อย่างเท่และเต็มกำลังมากเด็กทุกคนที่มาที่นี่นะ
เป๊กบอกเลยว่าหัวใจยิ่งใหญ่ทุกคนนะคะ
นักสู้รุ่นจิ๋วของเรานี่ไม่ธรรมดาเลยและตอนนี้น้องวิค่ะ
ร้องได้ในเพลงนี้รับไปแล้วค่ะหกหมื่นบาท
จากเพลงของคุณตายอรไทยนะครับสิเทน้องให้บอกเน ค่ะ
นะครับ มีหกหมื่นแล้วค่ะวิ ดีใจไหม ค่ะ ดีใจมากค่ะ
เงินก้อนนี้ รวมเงินเดือนของพ่อแม่หนูสองคนยังไม่เท่าเลยค่ะ
นี่ไงนี่ถ้าพ่อทำได้แปดพันคุณแม่แปดพัน
สองคนรวมกันหมื่นหกสองเดือนสามหมื่นสองสามเดือนสี่หมื่นแปด
ยสี่เดือนอะ สี่เดือนถึงจะได้เงินตรงเนี้ย
แต่ตอนนี้วิทำได้แล้วนะคะเก่งมากเลยด้วย
อีกสองเพลงเราจะ คว้าเงินแสน สองเพลงกับสามตัวช่วยที่วิมีอยู่
หนทางเรียกได้ว่าไม่ไกลแล้วใกล้แค่เอื้อมอีกนิดเดียว
แต่ก็ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวัง พี่ถามวิก่อนว่า ครับ ค่ะ
เราเป็นคนดูรายการนี้เหรอใครเป็นคนดูอยู่ที่บ้าน
ยามหนูเห็นเขาเปิดทีวีข้างบ้านก็ข้ามหัวไปดูค่ะ
แล้วเวลาดูแล้วรู้สึกยังไง ก็รู้สึกอยากมาค่ะ
แล้วใครเป็นคนสมัครให้หนู คุณครูอ๋อยค่ะ
แล้วหนูไปบอกคุณครูอ๋อยว่าไง คุณครูอ๋อยคะหนูอยากไปค่ะ
เขาบอกเหตุผลว่าไงคะคุณครู เริ่มแรกสมัครเขายังไม่รู้
เขายังไม่รู้แต่เขาอยากไปรายการเพราะเขาเล่าเขาเล่าชีวิตให้ฟัง
ก็คุณครูก็คิดอยู่ว่าจะหาที่ไหนให้เวทีไปให้น้องวิเขาไปหาเงินเนาะ
พอดีมันมีทางรายการเขาติดต่อทางโรงเรียนไปนะคะ
ก็เลยได้โอกาสพอดีก็เลยบอกวินะคะ โชคดีนะวิได้มาเจอกันตรงนี้
โอกาสนี้ให้เต็มที่ค่ะวิแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ
วันนี้ก็ทำไปได้อีกสองเพลงนะครับรับไปแล้วตอนนี้แน่หกหมื่นบาท
คราวหน้าก็มาเจอกันที่เพลงที่ห้า แปดหมื่นและเพลงที่หก หนึ่งแสนบาท
แต่ต้องเป็นคราวหน้าก่อนก็ยังมีเวลาได้กลับไปฝึกซ้อมนะครับ
คุณผู้ชมก็จะได้มาเชียร์น้องวิกันต่อนะครับ
อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
จบรายการของเราค่ะพี่เอชายามิชัยรออยู่กับเกมต่อชีวิตค่ะ
ทุกโอกาสสำคัญเสมอค่ะเมื่อโอกาสมาถึงจงทำอย่างเต็มที่
เพื่อให้โอกาสงอกเงยให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะคนรากย่าอย่างเรา
โอกาสไม่ได้มาบ่อยค่ะสู้นะคะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่รับชมรายการของเราวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ดีใจไรเดอร์สิได้เป็นขาให้พ่อแล้ว
ตอนที่กลับมาก็อาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วก็ พักห้านาทีอย่างนี้ค่ะก็ไปซ้อมเลยค่ะ

ไม่ท้อเพราะว่าเราทำเพื่อครอบครัวเราค่ะ
ตั้งแต่พบกับน้องวิมาเวลาซ้อมอะไรไม่เคยเห็นเขาท้อร้องไห้เมื่อคืนนี่นั่งน้ำตา ไหลป๊อกเลย

ความหวังของคุณครูในลูกศิษย์คนหนึ่งคืออยากเห็นลูกศิษย์เป็นยังไงคะคุณครู
อยากเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จและเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองค่ะ ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามละหนูยังจำขึ้นใจ